ถึงอะไรที่มันเป็นของพื้นถิ่นพื้นบ้านแล้วก็

ข้าวซอยที่เชียงใหม่กินร้อนกับหน้าหนาวแบบนี้มันช่างเข้ากัน
แล้วร้านนี้บรรยากาศก็ดีแถมมีเมนูหลากหลายให้เลือกด้วยจ้า
พูดเลยว่าชื่อร้านเก๋กู๊ดมาก

ไม่ได้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ

ร้านนี้อยู่ที่ตำบลสันทรายหลวงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ

แล้วบรรยากาศคือดีมากจริง

ที่น่าแปลกก็คือว่าอะไรรู้ไหมเมนู ข้าวซอยของทางร้านเขามีลักษณะเป็นเส้นสองสี ยังไงครับ ฮะ
เป็นเส้นสองสี นะคะแล้วก็ยังเป็นสูตรต้นตำรับข้าวซอยเมืองเหนือแต๊เจ้า
มีทั้งข้าวซอยไก่นะเจ้านะ ข้าวซอยหมู และข้าวซอยเนื้อ เออ เออ
คุณก็เลือกสรรตามความชอบได้เลยแล้วคุณดูลักษณะที่เขาเสิร์ฟมาเห็นไหม
มีสีเขียวกับที่เป็นทอดสีเหลืองแบบนี้นะคะส่วนราคาข้าวซอยสองสีนี้ชามละเพียงแค่หกสิบเก้าบาทเท่านั้นเองค่ะ ครับ
แต่ถ้าหากใครบอกโอ้อยากจะกินแบบเมนูเนื้อเน้นมีไหมได้เลย
สั่งสเต็กได้นะคะมีทั้งสเต็กหมูสเต็กเนื้อสเต็กไก่และอีกมากมายหลากหลายเมนูไว้ให้บริการค่ะ
สำหรับเจ้าของร้านคือคุณจ้าเอ๋เป็นบาริสต้าชงกาแฟเองด้วยนะ
บอกว่าอยากจะให้คุณผู้ชมที่มีโอกาสไปเชียงใหม่เนี่ยแวะไปหน่อยละกัน
ไปชิมข้าวซอยแบบต้นตำรับหน่อยค่ะการันตีเลยว่าอร่อยแบบสิบสิบสิบ
หรือหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ สอง สาม สาม แปด หก โทรไปสอบถามโทรไปสั่งจองกันก่อนได้เลย
บรรยากาศก็ดี อาหารก็อร้อยอร่อยนะเนี่ย บรรยากาศมีโอกาสแวะไปยิ่งหน้าหนาวแบบนี้น่าไปเที่ยว